เวลาที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเด็กเล็กถูกทำร้ายจนเสียชีวิตทีไรเนี่ยมันน่าสลดใจจริงนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นเด็กผู้ชายอายุสองขวบครึ่งถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
ก่อนที่มิวจะเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ไปดูวินาทีจับกลุ่มพ่อเลี้ยงก่อน
พ่อเลี้ยงหนีนะเอาลูกตัวเองอะห้าเดือน หอบลูกพยายามจะหนีแต่ตำรวจบุกไปจับเอาไว้ได้ค่ะอืม
นี่ค่ะกำลังจะหนีกลับบ้านเกิดที่อุตรดิตถ์
ไปจับได้ที่หมอชิด
ตำรวจสพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

อินลาอายุสามสิบหกปีค่ะ พ่อเลี้ยงที่ทำร้ายร่างกายน้องไทเกอร์เด็กชาย
วัยสองขวบครึ่งจนเสียชีวิต เป็นห้องพักรายวันใกล้ขนส่งหมอชิดนะคะ
พยายามจะหนีกลับบ้านที่อุตรดิษฐ์คุณผู้ชมได้ยินเสียงร้องของเด็กใช่ไหมคะ
จังหวะที่เจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวพ่อเลี้ยงคนนี้เสียงเด็กร้องก็คือ ลูกของเขาเอง
อายุห้าเดือน อุ้มลูกหอบลูกหนีไปด้วย ตอนเจ้าหน้าที่ไปจับเด็กก็ร้องเสียงดังเลยค่ะ
คือเรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะคะสิบพฤศจิกายนนางสาวสิรานีอายุสามสิบปี
แม่ของน้องไทเกอร์ไปแจ้งความกับตำรวจว่าน้องไทเกอร์ถูกนายวิโรธพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
และน้องไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ตัวแม่เล่าให้ฟังว่าแม่มีลูกสามคน
คนโตคือลูกสาวอายุเก้าขวบเป็นลูกกับสามีเก่า น้องไทเกอร์ที่เสียชีวิตอายุสองขวบครึ่ง
เป็นลูกคนกลางนะคะเป็นลูกกับสามีเก่าเหมือนกันแล้วก็มีลูกอีกคนนึงคนสุดท้องเด็กผู้ชายอายุ
เดือนเท่านั้นค่ะอันนี้เป็นลูกของเธอกับตัวผู้ก่อเหตุ เก้าพฤศจิกายนพาลูกชายคนเล็กไปฉีดวัคซีน
ที่โรงพยาบาลไปแต่เช้าเลย
พอกลับมาถึงห้องพักที่อำเภอพระประแดง
จังหวัดสมุทรปราการตอนเวลาประมาณบ่ายโมง
แม่บอกว่าน้องไทเกอร์นอนสม
ตามตัวมีร่องรอยฟกช้ำคล้ายถูกทำร้าย
ก็เลยถามนายวิโรธพ่อเลี้ยงอะค่ะ
นายวิโรธเมานะคะนายวิโรธเมา
คือแม่บอกว่าถามว่าทำไมทำไมลูกสภาพแบบนี้
นายวิโรธยอมรับว่าทุบ
บีบท้องบีบตัวน้องไทเกอร์
จับน้องไทเกอร์โยนลงไปในอ่างน้ำ
โอ้โห อ้างว่าที่ทำแบบนี้
เพราะน้องไทเกอร์อุจจาระบ่อย
เหมือนกับอุจจาระเรียราช

สิบพฤศจิกายนน้องไทเกอร์อาเจียนค่ะ
และอุจจาระอีกประมาณ สามสี่ รอบ
นายวิโรธพ่อเลี้ยงอะค่ะอุ้มน้องไทเกอร์ ครับ

ปรากฏว่าน้องคางกระแทกพื้น

เหมือนกับอุ้มแล้วน้องร่วงหล่นลงมา
คางแตก น้องตาลอยเลยทีนี้
นายวิโรธอุ้มน้องจะพาไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพที่อยู่ห่างจากห้องพักประมาณห้าร้อยเมตร
ตัวแม่บอกแม่ก็อุ้มลูกคนเล็กห้าเดือนออกไปด้วย

พอนายวิโรธพ่อเลี้ยงรู้ว่าน้องเสียชีวิต
พาลูกชายคนเล็กห้าเดือนหนีไปอุ้มหนีไปค่ะ
ตำรวจตามไปจับได้
นี่ภาพอันนี้เห็นเลยตอนอุ้มหนี
อุ้มลูกตัวเอง เด็กผู้ชายห้าเดือน นี่นะ
เดินไปเดินมาก่อนวนไปวนมาอันนี้คือหนีนะคะ
แต่เขาอ้างว่าเขาไม่หนีนะตอนเจ้าหน้าที่ไปจับเขาไว้ได้เขาอ้างว่าไม่ได้หนี
แต่ไปไหนอะคะอุ้มลูกไปไหนอะคะ
อ้างว่าไม่ได้หนีเนี่ยเนี่ยตำรวจก็ตามไปจับได้
ตอนแรกนายวิโรธพ่อเลี้ยงอ้างว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรน้องไทเกอร์เลย
แต่รอยช้ำที่ตัวน้องแค่บีบท้องน้องแค่นั้นนะน้องไม่ได้กินข้าว
อ้างแบบนี้อ้างว่าไม่รู้ทำไมน้องเสียชีวิต
แล้วโยนไปแม่นะ บอกแม่เด็กนั่นแหละแม่ไทเกอร์นั่นแหละ
เคยจับไทเกอร์แขวนคอจนกินข้าวไม่ได้
แม่ไทเกอร์เล่าให้ฟังเองพ่อเลี้ยงโยนไปแม่เด็ก
ล่าสุดวันนี้ค่ะตำรวจนำตัวพ่อเลี้ยงไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พาไปชี้จุดที่บอกว่าน้องไทเกอร์ร่วงลงแล้วคางกระแทกพื้นจนคางแตกนะคะ
รวมถึงจุดที่เป็นอ่างน้ำในห้องน้ำนะคะ
นายวิโรธอ้างว่าไม่ได้โยนไปในอ่าง
แค่เอาตัวน้องไปล้างก้นล้างตัวน้องอุจจาระเหลวหลายครั้งอุจจาระเรียราด
ยืนยันว่าแม้ว่าไทเกอร์จะเป็นลูกเลี้ยงแต่รักและเอ็นดูน้อง
แต่ยอมรับว่าเคยตีน้องอยู่บ้างเพราะน้องดื้อไม่ยอมกินข้าว
แล้วก็บีบท้องน้องให้น้องกินข้าวยอมรับว่าใช้ไม้เรียวตีไปบ้าง
ไม่ได้ตั้งใจครับ แล้วทำไมเด็กถึงล้มลงได้ครับ ผมก็ไม่รู้พื้นมันลื่นด้วยพี่

เราตีไปกี่ครั้งที่บอกว่าตีด้วยไม้เรียวค่ะ

ญาติพี่น้องมันญาติ

ซีว่าไงซียกโทษให้แฟนไหม

มันยากหนูป่วย

ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วพี่

หนูอโหสิกรรม อืม

ตัวคุณสิรานีเนี่ยก็บอกว่า

ตัวแม่เด็กบอกว่าน้องไทเกอร์ก็งอแงจริงๆก็เลยถูกตีบ่อยแต่แม้เด็กสองขวบครึ่งอะแม่ สองขวบครึ่งเองอะค่ะบอกเด็กก็งอแงเลยถูกตีบ่อย เธอก็บอกว่าเชื่อว่าสามีเมาควบคุมตัวเองไม่ได้
แต่ยืนยันว่าไม่มีเรื่องยาเสพติด ส่วนประเด็นที่ว่า

อันนี้ก็ต้องถามแม่เด็กว่าไอ้เรื่องแขวนคอนี่มันยังไง
เธอบอกว่าเธอไม่ได้แขวนคอลูกจริง
พูดไปอย่างนั้นแหละพูดประชดสามี
หนูยอมรับว่าหนูตีลูกมั่งถ้าลูกดื้อ
แต่ถ้าถึงขั้นแฝนคอหนูไม่ได้ทำ
เขาก็โมโหเขาเมาเขาเมาจริง

เมาแล้วก็แบบโมโหด้วยแบบว่าเด็กขี้ถ่ายเรียราดอย่างนี้
ประมาณว่าถ่ายเรียราชคิดว่าแบบว่าเด็กไม่เป็นอะไรเด็ก
แกล้ง คิดว่าเด็กแกล้ง
แต่จริงแล้วมันไม่ได้แกล้งมันถ่าย
แล้วด้วยความว่าโมโหแบบถ่ายไม่เป็นที่อย่างนี้

ขอให้ได้เกิดมาอยู่กับคนดีที่ดีกับหนูอะ

ให้เจอแม่ที่ดีที่พร้อมเลี้ยงเขาอย่างนี้

เพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมนะคะ

บอกว่านายวิโรธเนี่ยทำร้ายร่างกายลูกเมียบ่อย
เคยเห็นน้องไทเกอร์ปากแตกอะ

ก็ไปถามนะไม่ได้นิ่งเฉยนะ
ไปถามนายวิโรธพ่อเลี้ยงนะว่าไปทำเด็กหรือเปล่าเนี่ย
นายวิโรธตอบว่าก็เด็กมันดื้อไม่กินข้าว

คือตัวเพื่อนบ้านบอกว่า
ไม่เชื่อนะคะที่พ่อเลี้ยงบอกว่า
แม่เด็กจับลูกแขวนคอเพราะว่าคือแม่เด็กเขาก็รักลูกเขาแหละ
เคยเห็นว่าเออเขาก็รักลูกเขาจริงแต่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไร
อันนี้เพื่อนบ้านก็พยายามจะให้ข้อมูลเพิ่ม
แต่สุดท้ายเรื่องของคดีความตำรวจแจ้งข้อหาพ่อเลี้ยงก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
เตรียมนำตัวไปฝากขังต่อศาลสมุทรปราการพรุ่งนี้คัดค้านการประกันตัวนะคะเพราะว่าพฤติกรรมมันชัดว่าหลบหนี
ส่วนร่างของน้องไทเกอร์เด็กชายวัยสองขวบครึ่งที่เสียชีวิต
ครอบครัวนำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดป่าเกตอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
สวดพระพิธรรมศพหนึ่งคืน
แล้วก็จะมีการชาปนกิจวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะคะ
โอ้โหน่าเห็นใจเด็กจริงค่ะ